คุณผู้ชมฮะตำรวจคลี่คลายคดีนี้ได้แล้วนะฮะ
คดีที่นายแหวนคำพรมมีอายุห้าสิบสองปีนะครับ
ถูกทุบศีรษะแล้วก็ผ้ามุ้งห่อแล้วก็นำไปฝังดิน
อยู่ที่ใต้ต้นมะม่วงนะครับที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับที่อำเภอเนินมะปราง
เมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนสพเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
ลงพื้นที่บ้านที่เกิดเหตุในการเก็บหลักฐานทั้งหมดนะครับ
พบสิ่งที่เป็นหลักฐานที่สำคัญน่าจะเป็นอาวุธที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ
ก็คือข้อต่อของรถไถซึ่งเป็นท่อนเหล็ก
ก็มีคราบเลือดตกอยู่ใกล้กับหลุมศพของนายแหวนผู้เสียชีวิต
จากนั้นตำรวจเชิญญาติญาติมาให้ข้อมูลที่แคร่หน้าบ้านนี้เลยนะคุณ
เรียกเข้ามาสอบปากคำทีละคนทีละคน
สุดท้ายคนที่รับสาภาพว่าเป็นคนฆ่านายแหวนคำพรมมี
ก็คือนายบัญเจิดกันวงอายุหกสิบปี
ซึ่งเป็นพี่เขยของนายแหวนผู้เสียชีวิต
พูดขึ้นมากลางวงญาติเลยนะคุณ
บอกว่าผมเป็นคนฆ่าน้องเขยเอง
เพราะว่าบาดหมางกันมานานนะฮะ
ตำรวจก็ต้องนำตัวของนายบัญเจิดไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
นี่คำรับสาภาพของเขาผมเป็นคนฆ่านะฮะ
ขณะที่นำตัวไปสอบปากคำเนี่ยนะครับ
ข้างกายของนายบัญเจิดผู้ต้องหาก็มีนางแพงกันวงอายุห้าสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นภรรยาคอยอยู่ด้วยนั่งอยู่ด้วยปลอบประโลมผู้ต้องหาอยู่ด้วยนะครับ
และบอกไม่คาดคิดว่าสามีจะฆ่าน้องชายของเธอ
แล้วก็มีเด็กผู้ชายคนเป็นหลานชายของนายบัญเจิดวัยสิบสองปี

แพงภรรยาคอยปลอบใจสามีผู้ก่อเหตุนะครับ

น้องชายก็ถูกฆ่าโดยมีสามีเป็นคนทำ
แต่ก็รักและเข้าใจสามีนะครับ
บัญเจิดผู้ต้องหาสารภาพทั้งน้ำตาบอกว่าที่ฆ่าน้องเขย
เพราะแค้นที่น้องเขยชอบทำลายข้าวของในบ้าน
แล้วก็ทุบไฟท้ายและกระจังหน้ารถไถของเขาแตกบ่อย
เขาสงสัยก็ไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดไว้สองตัว
เพื่อเป็นหลักฐานนะครับในการมัดตัวแล้วก็มาเห็นภาพ
เจอจริงว่านายแหวนเป็นคนทุบไฟรถไถของเขา
เขาเลยเก็บความแค้นไว้สงบสติอารมณ์ไว้
แต่ทีนี้วันเกิดเหตุนะครับก็มีปากเสียงกันรุนแรง
แล้วก็ตัวของผู้ตายคือนายแหวนเนี่ยนะครับเขาด่า เขาด่าผู้ต้องหา
ด่านายบัญเจิดจนนายบัญเจิดบันดาลโทษะ
แล้วก็ใช้ท่อนเหล็กซึ่งเป็นข้อต่อของรถไถ
ที่อยู่ใกล้มือทุบศีรษะเข้าไป
จากนั้นใช้ผ้ามุ้งห่อศีรษะเพื่อไม่ให้เปื้อนเลือด
แล้วก็นำไปฝังดินใต้ต้นมะม่วงนะครับ
ทีนี้ครับตำรวจก็ถือว่าสรุปคดีได้แล้ว
ตำรวจก็เลยนำตัวนายบัญเจิดไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ตั้งแต่การใช้เหล็กข้อต่อรถไถตีศีรษะของผู้ตาย
แล้วก็การเอามุ้งพันศีรษะเอาไปฝังในสวนมะม่วง
ซึ่งจริงนั้นหลุมที่ฝังเป็นหลุมที่ขุดไว้ทำบ่อเกลอะนะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายบัญเจิดสองข้อหาเลยฮะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาลอบฝังซ่อนเร้นหรือว่าย้ายหรือทำลายศพนะครับ
แล้วก็ส่วนของศพนะฮะเพื่อปิดบังเหตุแก่ความตาย
ส่งตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดพิศนุโลกในวันพรุ่งนี้
ตอนจะฝากขังนะทางญาติพี่น้องเนี่ยก็เอาข้าวของมา
ภรรยาก็เข้ามากอดนายบัญเจิดผู้ต้องหาอีกครั้งหนึ่งนะครับ